มาดูที่เรื่องที่คนไทยน่าจะเตรียมเฮกันเพราะว่ารัฐบาลเขาเล็งเอาไว้นะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะให้วันหยุดเพิ่ม
จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ มาอีกแล้ว
ล็อกไว้เป็นสี่วันเลยนะหวังว่าออกไปเที่ยวกันครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่า
ยังไม่รู้ว่าเป็นช่วงลอยกระทงหรือเปล่าหรือเป็นต้นเดือนหรือเปล่านะฮะ
รองนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าท่านนายกเนี่ยเห็นด้วยนะ
ให้มีวันหยุดยาวเพิ่มนะ
อยากจะให้ประชาชนออกไปท่องเที่ยวกันในประเทศนะครับ
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยเรื่องนี้เนี่ยให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะ
รวมทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปหามรือกัน
ให้ไปกำหนดวันหยุดให้มันชัดเจนนะเดี๋ยวจะล็อกยังไม่รู้ว่าสัปดาห์ไหนที่มันเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ย
จะให้หัวท้ายไปเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็เป็นสี่วันเนี่ยแต่เล็งไว้อาจจะเป็นต้นเดือนนะ
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่มีวันหยุดเลยนะตลอดทั้งเดือนของเดือนพฤศจิกายนนะฮะ
แต่ว่าหลายฝ่ายแบบเอ๊ลอยกระทงดีหรือเปล่านะฮะอาจจะเป็นช่วงลอยกระทงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องดูกันต่อแต่ที่แน่เนี่ยกำลังเคาะอยู่ว่าจะเอาวันไหน

ท่านบอกทำไมคุณจะเอาไปเสี่ยงโชคกันเหรอ

นักข่าวก็แหมท่านก็ถ้าออกมาท่านก็อาจจะโดนแบบ

เออคิดเลขนี้อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันพรุ่งนี้สิบหกกันยาพอดีนะครับ